อีกหนึ่งเรื่องที่อยากนำมาให้ติดตามกันก็คือการพัฒนาแล้วก็ขยายศักยภาพสนามบินที่ประเทศลาวนะคะ
ตอนนี้เขามีการขยายเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในอาเซียน
ก็มีการประสานความร่วมมือกับท่าอากาศยานไทย
ทั้งการให้พัฒนาความรู้เรื่องการบินเชิงพาณิชย์แล้วก็การขยายสนามบินด้วย
เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
ท่าอากาศยานานาชาติหลวงพระบางเป็นหนึ่งใน สิบห้า ท่าอากาศยานที่ลงนามในบันทึกความร่วมมือระหว่างท่าอากาศยาน
ที่ต้องการแลกเปลี่ยนความรู้ เทคนิคต่างๆให้กับบุคลากร โดยเฉพาะมาตรการรักษาความปลอดภัยทางด้านการบิน
ท่าอากาศยานานาชาติหลวงพระบางต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับแผนฉุกเฉินต่างๆ
อย่างเช่นดับเพลิงซ่อมบำรุงรักษาและบริหารจัดการผู้โดยสาร
รวมไปถึงส่งเสริมทางด้านการตลาดร่วมกัน
เพื่อพัฒนาศักยภาพของสนามบินในภูมิภาคอาเซียน
สิ่งไหนที่เขายังยังขาดนะหรือเขาต้องการความรู้เพิ่มเติมเนี่ย
เราก็ยินดีที่จะส่ง เจ้าหน้าที่มาให้ความรู้มาอบรมอะไรด้วย
ในขณะเดียวกันเวลาเรามีการอบรม หลักสูตรอะไรต่าง
เราก็จะมีหนังสือเชิญมาถึงท่ากัศยานหลวงพระบาง
เพื่อให้ส่งเจ้าที่เข้าไปร่วมอบรมกับเราคือ
บริการทั้งหมด เจ็ด สายการบิน
มีผู้โดยสารเฉลี่ย หนึ่ง ล้านคนต่อปี
เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศประมาณ ห้าถึงหก แสนคน
และผู้โดยสารภายในประเทศ สามแสนห้าหมื่น คนต่อปีค่ะ

โดยในเดือนมกราคมมีผู้โดยสารเดินทางมากที่สุด
ถึง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน
และปีนี้ตั้งเป้ายอดผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า หกแสน
แล้วก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดแสน คนภายในปีหน้า
ปลายปีนี้จะมีสองสายการบินใหม่บินตรงมายังหลวงพระบาง

และสายการบินจากเกาหลีใต้สัปดาห์ละสองเที่ยวบิน
นอกจากนี้ยังมีสายการบินไม่ประจำอีก สิบ เที่ยวบินต่อเดือน
มันก็มีความจำเป็นที่จะจะแล่น
ให้มันถึงกับประเทศต่างนะ
อ่าหันให้ได้มาตรฐาน
รัฐบาลลาวจึงมีแผนขยายขีดความสามารถ

จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องมือ

ส่วนในอนาคตก็จะปรับปรุง
และขยายอาคารผู้โดยสารด้วยค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน